ท่านผู้ชมครับมีคุณพ่อของน้องที่เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีเนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ
เขาเกรงว่าลูกชายเนี่ยจะเจ็บฟรี
หรือถ้าเป็นอย่างที่หมอบอกโอกาสรอดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
จะต้องสูญเสียลูกลูกแบบตายฟรีหรือเปล่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คือน้องคนนี้ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วไปเจอคู่กรณีเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไล่ประกบไล่ทำร้าย จนรถเนี่ย เสียหลักนะฮะ ค่ะ
ไหลไปกับพื้นแต่ยังถูกตามลงมาแล้วก็ฟันซ้ำ
จนตอนนี้เจ็บหนักเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นี่ฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามี รถของคนเจ็บนี่ขี่มาแล้วก็พยายามนี่เห็นไหมฮะ

คือน้องเขาหักรถเลี้ยวหนีแล้วก็ไปเนี่ยรถที่เขาตามมาเขาก็เบรกไม่ทัน
โอ้โหแต่ใจคอ ดูใจคอคนก่อเหตุ
เขาร่วงล้มไปแล้วเขานิ่งไปแล้วอะยังไปฟันซ้ำ
นี่ไล่ประกบมาแบบนี้นะฮะแล้วก็จอดดักหน้า
นี่น้องที่มากับเพื่อนเขาก็หักรถเลี้ยวกลับเลย
คือรถคันนี้เขาก็เบรกไม่ทันชน แล้วถลายไปนี่ฮะ
คือมากันสามคนอีกสองคนก็วิ่งหนีไปนะครับ
แต่น้องที่เจ็บสาหัสอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ถูกฟันซ้ำเข้าไปนะครับ
อายุสิบสี่ปีตอนนี้อาการเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าหมอบอกว่าลูกชายมีโอกาสรอดเพียงแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คนก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไปเลยนะครับหลังจากที่ฟันเขาแล้วก็

ถลายไปกับพื้นนี่ก็เจ็บแล้วนะฮะ แล้วไปฉวยโอกาสตอนนั้นฟันเขาแบบเขาไม่ทันตั้งตัวเลย ใช่ค่ะ
เพื่อนที่มากับน้องอีกสองคนช่วงนั้นก็พากันหลบหนีไปได้
ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบธันวาคมนะครับ
เอเนี่ยมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะนะครับแล้วก็ตามร่างกายอีกหลายแห่ง
ตอนนี้ยังไม่ได้สตินอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาการโคม่า หมอบอกกับครอบครัวว่า
น้องเอมีโอกาสรอดเพียงแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เด็กอีกสองคนที่เป็นเพื่อนกับน้องเอ
ตอนนั้นก็วิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปได้อายุสิบสี่ปีคนนึงนะสมมุติว่าชื่อ
บีอีกคนหนึ่งอายุสิบสามปีชื่อซี นี่ฮะ แต่อันนี้ชื่อ อ่าเนี่ยวิ่งหนีกันไปนะครับ อ่านี่ฮะเพื่อน
มาอีกสองคน วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
นี่ฮะเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุคืนวันนั้นนะสิบธันวาคม ได้ยินเสียงดังมากมีเสียงคล้ายๆเสียงปืนด้วย
ก็เลยชะโงกออกไปดูเห็นรถชนกันก่อนนะจากนั้นก็มีวัยรุ่นเนี่ยวิ่งหนีกันอย่างรวดเร็ว
ก็ได้ยินก็ได้ยินเสียงตุ้มก็นึกว่ายิงกัน แต่ออกมาแล้วไม่ใช่รถเขาชนกับรถกระบะโอ้รถรถอะไรนะรถปิกอัพนะ รถปิกอัพสีแดงอะ
ไม่เห็น ไม่ได้เห็นเพราะว่าไม่กล้าออกมา กลัว ตอนเขาฟันกันนะไม่ไม่กล้าออกมาหรอก
อ่า
แต่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันโหดร้ายเหลือเกิน

นะฮะ ทุกผู้ชมครับทางคุณพ่อของน้องเอที่ตอนนี้อาการโคม่าอยู่ ไปขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือทางคดี กับคุณกันจอมพลัง
นี่ไปกันทั้งครอบครัวเลยนะฮะวันนี้ คุณกันก็เลยพาครอบครัวของน้องเอ ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สภ.โคกขามจังหวัดสมุทรสาคร ที่เป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนสหกรณ์สันดาบของตำบลโคกขาม
นี่ฮะ คือทางตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้สามารถ ติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายน้องเอได้แล้วนะครับ เป็นแก๊งพันท้ายท่าข้าม จับได้สามคน นะแต่มีสี่คน ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคน
คนนี้คือคนคนฟันเลยล่ะ มือฟันเลย ที่ว่ารถของเอเขาถูกรถเก๋งเนี่ยที่เขาเบรกไม่ทันแล้วชนเขาแล้วก็
เสียหลักถลายไปกับถนนเนี่ย แล้วคนที่ฟันเนี่ยที่มากันสี่คนเนี่ยนะฮะจับได้สามนะครับ คนที่ฟันชื่อโอดำอ่าเป็นเด็กชายเหมือนกันนะฮะยังไม่สิบห้าเลย
ยังดีกว่าใช่ไหมค่ะคือไล่ดักยิงดักฟันดักทำร้ายก็ว่าโหดแล้วอันนี้โอ้โหเขากลับรถจะหนีแล้วถูกรถชนจนแบบล้มกลิ้งอยู่กลางถนนคุณยังไปฟันเข้าอีกคือตำรวจบได้๓นะฮะเป็นแก๊งพันท้ายท่าข้ามนะฮะในพื้นที่สมุทรสาครเหลืออีก๑คนคือมือฟันชื่อเด็กชายโอดำทั้งหมดอายุ๑๔เท่ากันหม
ลูกชายก็ยังไม่ฟื้นนะฮะยังไม่รู้สึกตัวเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบธันวาคมวันนี้สิบสี่ธันวาคมแล้ว พอมารู้ว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย เคยเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกชายนะฮะ เคยเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะครับ ยิ่งทำให้ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ แล้วพฤติกรรมของกลุ่มคนที่ก่อเหตุมันโหดร้ายเกินไป มันมัน

อยากให้ลูกชายเนี่ยได้รับความเป็นธรรม
มา ลงโทษให้เร็วที่สุด
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของเด็กชายโอดำนะครับ
อยู่ที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
นี่ปิดล็อกแน่นหนาเลย
หน้าบ้านก็มีพวกเศษขยะกองขยะอะไรพวกนี้ด้วย
คุณพ่อของน้องเอเขาบอกเท่าที่มาสืบดูเนี่ย
ก็บอกย้ายหนีไปแล้ว เป็นบ้านเช่าหนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกว่าครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะครับ

ก็เคยเห็นเด็กชายโอดำเนี่ยคนก่อเหตุนั่นแหละอยู่แถวบ้าน
แล้วพฤติกรรมนี่ก้าวร้าวจริงพกมีดสปาต้าติดตัวตลอด
หลังเกิดเหตุก็คือช่วงสี่ทุ่มคืนวันที่สิบธันวาคม
ยังเห็นบ้านนี้อยู่กันครบแต่พอเช้ามาเนี่ย
แล้วก็หายกันไปทั้งครอบครัวเลย
เขามาคืนนั้นแล้วเขาก็ไปเลยอะสี่ห้าทุ่มอะ

มาก็เห็นเขาว่าก็ขึ้นรถพ่อเขาไป
เขาก็ออกไปเนี่ยแหละแต่เราแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปไหน

เขาไปรถอะไร พลิกอัพ

สปาต้ายาวเหน็บ

มันต้องไม่มีเรื่องกับใครสักวันเพราะเห็นเข้าออก

แถวระแวกบ้านของโอดำ
จะเห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายลูกชิ้น
เป็นรถของพ่อของแม่ของโอดำเขาเขาสองคันเลยนะ
อ่าเขามีคนละคัน นี่ขี่เข้าซอยบ้าน
อ่ามีของพ่อกับของแม่คนละคัน นี่ฮะ
นี่เป็นช่วงหลังจากที่โอดำไปก่อเหตุฟันน้องเอเขาแล้ว
คาดว่าพ่อกับแม่เนี่ยคงรู้เรื่องของลูกชายแล้ว
ก็เลยรีบกลับมาที่บ้าน เดี๋ยวท่านผู้ชมดูวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่คุณจ๋าแจ่มสีไปได้มา จะเห็นรถกระบะ
ถอยออกมาเลย ถอยหลังออกมาจากซอยบ้านพักของโอดำ
ก็ตรงกับข้อมูลที่เพื่อนบ้านบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะ นี่แสดงว่าโอดำนี่ยิ่งไม่ใช่ลูกผู้ชายใหญ่นะ
คือคุณไปฟันเขาตอนเขาสลบอยู่กลางถนน นี่อะไรกลับบ้านมาฟ้องพ่อ
ฟ้องพ่อฟ้องแม่ว่าผมไปผมไปฟันเข้ามาแล้วพาผมหนีหน่อยอย่างเงี้ย
แต่จริงคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรจะช่วยลูกในลักษณะแบบนี้นะคะ ใช่
ไม่ควรจะช่วยพาหนีนะคะก็ต้องไปมอบตัว ถูกต้อง
ก็ต้องให้ลูกถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ลูกทำเป็นสิ่งที่ผิด
คือสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายอยู่แล้วยิ่งมาหนีอย่างนี้โอ้โห
ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะโอ้โหยิ่งยิ่งไม่มีความเป็นลูกผู้ชายหลงเหลืออะไรอีกเลย
เห็นไหมโอ้โหก็ตอนนั้นเก่งจังเลยเก่งกับเขาตอนที่เขาสลบอยู่กลางถนน
แล้วอายุเพิ่งสิบสี่อะค่ะ ก็เป็นคดีเยาวชนนะพี่อุ๋ยขึ้นศาลเยาวชน ใช่
ผมก็เข้าใจนะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำมาหากินเอาอย่างเนี่ยไปขายลูกชิ้นเนี่ยใช่ไหม
แต่มันก็ต้องมีเวลาในการดูแลสั่งสอนลูกบ้างนะ อืม
ถึงขนาดชาวบ้านบอก พกมีดสปาต้าติดตัวตลอดอะ ค่ะ
คือจะไม่ถามไม่ไม่คุยกับลูกหน่อยแล้วโอ้โหไอ้หนู
ทำไมลูกต้องพกมีดสปาต้าติดตัวตลอดอย่างนี้
โอ้โหสุดท้ายก่อเหตุจนได้นะครับตำรวจนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปสถานพินิษฐ์ก่อนตามขั้นตอนนะครับ
แล้วก็ตัวนายโอดำเด็กชายโอดำเนี่ยกำลังไล่ติดตามตัวอยู่แต่คาดว่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้นะครับ
ไม่น่าจะยากนะคะก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รถของพ่อแม่นั่นแหละที่พาหนีไป